เขานำข้าวเหนียวไก่ย่างไปใส่บาท
แต่ปรากฏว่าพระทำยังไง

บ่กิน เอ้าข่อยจะเป็นหยังข่อยเจ้าให้ข่อยมาแล้วข่อยพิจารณาสิก็ได้ เจ้าอยากได้เงินแม่นบ่เจ้าอยากได้เงินแม่นบ่ ข่อยบ่อยากได้เงินแต่ว่าเจ้าไม่เฮ็ดจังซี่มันเจ้าไปเฮ็ด
พลัสเนี่ยเขาเอามาแชร์นะคะเจ้าของรถเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามพระรูปนี้เลยเพราะอะไร

ไปข้าวเหนียวไก่ปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่างเนี่ยแต่ทำไมพระท่านโยนทิ้งแบบนี้
เล่าเหตุการณ์นะแปดโมงเช้าผมขี่รถออกจากปั๊มมาเจอพระทุดงรูปหนึ่ง
ก็มาตรงเส้นนี้ค่ะน้องหานเข้ามาอุดร
ผมก็จอดรถหยิบข้าวเหนียวร้อนกับไก่ปิ้งไส้กรอกย่างใส่บาท
แต่ทำไมพอใส่บาทเสร็จท่านท่านเดินไปใช่ไหม
แล้วโยนอาหารที่ผมจะใส่บาททิ้งเลยอะ
โมโหเลยขี่รถไปถามแบบนี้ค่ะ
เจ้าของคลิปบอกด้วยนะที่ผ่านมาเคยออกทุดงกับครูบาอาจารย์

คนถวายน้ำหลายแพ็คหนักแค่ไหนพวก ผมก็แบกขนเอาพ่อส่งคลิป
แต่คือไม่ได้โยนทิ้งเลยนะ
แต่ทำไมพระรูปนี้ถึงทำแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ตรวจสอบไง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพระจริงท่านก็ออกมาชี้แจงได้นะ